ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยนต์สองคันที่จอดอยู่บนข้างข้างทางเท้า แล้วคนที่ยืน อ่า
อยู่ตรงนั้นมีอยู่ห้าคนจนเขากระเด็นกันกระจัดกระจาย
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บเจ็ดคนนะคะ
ขณะนี้นะครับมีอุบัติเหตุนะครับช่วงบริเวณ ถนนศรีนครินทร์นะครับช่วงบริเวณถนนศรีนครินทร์
ช่วงบริเวณสามแยกก่อนถึงสามแยกการไฟฟ้าเล็กน้อย
นะครับก่อนถึงสามแยกการไฟฟ้าเล็กน้อย นี่แหละค่ะจุดเกิดเหตุตามเสียงในคลิปเลย จุดเกิดเหตุก็คือถนนศรีนครินทร์ ครับ
ใกล้จะถึงสามแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการนะคะจะถึงไฟแดงอยู่แล้วนะคะ
รถกระบะซิ่งกันมาแข่งกันมาแล้วปรากฏว่าฉลับออกซ้ายขึ้นทางเท้า
แล้วก็ชนกวาดเอารถจักรยานยนต์สองคันที่จอดอยู่ที่ป้ายรถเมย์ชนคนอีกห้าคนอะ
คนที่กระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยนะ
เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยอะ
ดูสิคะผู้เสียชีวิตคือนางสาวรสนาจันทวงอายุสามสิบสามปีครับ
บาดเจ็บเจ็ดคนมีเด็กด้วยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคือใช้คำว่ากระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางนี่ไม่ผิดเลยอะ เนี่ย ครับ
กระเด็นกันไปแบบนี้แล้วก็ได้ยินเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะ
คนขับรถกระบะชื่อว่านายทรงยศเจริญวัฒนโภคาอายุสิบเก้าปีค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็รอดชีวิตมาได้อย่างบุดหวิดนะคะ
ไปคุยกับนายคมสรรเกรดแก้วอายุยี่สิบห้าปีเขาบอกว่าเขามีอาชีพรับส่งอาหาร
ตอนเกิดเหตุนั่งรอรับออเดอร์จากลูกค้าอยู่ที่วินรถจักรยานยนต์ตรงที่เกิดเหตุเลยครับ
จู่กระบะคันนี้ขับมาเร็วมากนะคะแล้วก็เสียหลักชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ป้ายรถเมย์
แล้วก็พุ่งมาทางเขาเลยเขาอะทิ้งรถจักรยานยนต์เลยนะแล้ววิ่งหนี
เห็นร่างของผู้ตายที่ถูกรถชน กระเด็นตามหลังมาเลยนะคะ
แล้วตัวนายคมสรรคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกเลยว่าผมเองก็เกือบไม่รอดอะพี่
เพราะว่าผมวิ่งไม่กี่ก้าวเองประมาณสามสี่ก้าวเองศพศพมาถึงตรงผมแล้วพี่
จากตรงนู้นนะพี่เร็วไม่แรงอยู่ครับ
สามสิบเมตรนะกระเด็น ไกลอยู่เหมือนกันพี่พอผมได้ยินเสียงปุ๊บ
ผู้หญิงก็ตีรังกามาแล้วตีรังกามาจบอยู่ตรงนี้
ผมก็หันไปเละเลยผมก็เลยวิ่งไปดูเด็กก่อน
ดูเด็กเสร็จผมก็วิ่งไปบอกพี่เขาว่าพี่ทำใจนะ
แฟนพี่เสียแล้วเขาก็ร้องไห้ใหญ่เลย
อะไรพี่ ไม่น่าขับเร็ว ใช่ครับไม่น่าขับเร็วครับมัน
เสียหายคนอื่นพี่มันพูดลำบาก อืมส่วนอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะนายยันยงเกิดเกรดอายุห้าสิบแปด
บอกว่าตอนที่รถกระบะพุ่งมาเนี่ยนะก็มาชนกับตู้ควบคุมไฟ
ห่างจากตัวนายยันยงไม่ถึงสองเมตรอะ เขากระโดดไปหลบที่เสาไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ใกล้ ครับ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โห ภาพยังติดตาเห็นร่างของผู้ตายอะค่ะ
ถูกชนกระเด็นลอยมาตกตรงหน้าเขาพอดีอื้อหือ
เลือดของผู้ตายก็โอ้โห สาดกระเด็นไปโดนรถจักรยานยนต์ของเขาอะค่ะ
คือเต็มรถอะค่ะ คือถ้ารถที่พุ่งมาไม่ไปหยุดที่ตู้ควบคุมไฟนะ
ครับ คุณพี่ยันยงคนนี้บอกว่าผมเองก็ไม่รู้จะรอดชีวิตหรือเปล่า
ขี่วินมาสามสิบสองปีไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เลยนะคะ
จังหวะนั้น รถมันก็พุ่งมาชนตู้ชนตู้เนี่ยชนตู้นี่ อ่า
ชนตู้นี่ แล้วก็ คนมันก็กระเด็นกระดอนมาตรงนี้ครับ
เลือดเต็มเลยเลือด
ล้างเองอะผมล้างไปแล้ว กระเด็นใส่รถผมด้วยครับ
เลือดอะผมล้างไปแล้ว คิดยังไงถ้าไม่มีตู้นั้นแล้วเรานั่งอยู่ตรงวิน ถ้าไม่มีตู้นี่อะเรียบร้อย
ตายทั้งสองทั้งแพนด้าน้องนู้นด้วยล่ะ เออเนี่ยคือแบบพุ่งมาแล้วไปหยุดที่ตู้ควบคุมไฟซะก่อน
นี่นะคะครับส่วนศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะญาติก็รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชโพทอง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะทางครอบครัวบอกว่าทำใจไม่ได้จริงจริงอะ
คือเขาก็อยู่ของเขาดีดีอยู่ดีรถพุ่งมาชนอะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวศศิธรจันทวงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าพี่สาวมีอาชีพขายเครื่องสำอางอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ก็จะเลิกงานห้าโมงหกโมงเย็นนะคะก็นั่งรถเมย์ลงที่สถานีรถไฟฟ้าแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการ
รอสามีขับรถยนต์ไปรับวันเกิดเหตุคือพี่สาวลงรถเมย์
ก่อนถึงแยกการไฟฟ้านะคะสามีขี่รถจักรยานยนต์ไปรับ
จังหวะที่กำลังจะก้าวขาขึ้นรถจักรยานยนต์ของสามี ครับ
รถกระบะพุ่งมาชนพอดีอะ โอ้โห คือก่อนเกิดเหตุนะ
น้องสาวบอกว่าไลน์คุยกับพี่สาวนะว่าเออได้โทรหาพ่อบ้างหรือเปล่า
พี่สาวตอบว่าโทรแล้วไม่คิดว่านี่คือประโยคสุดท้ายที่ได้คุยกันนะคะ
บอกให้ไปโรงพักแล้วคราวนี้เราก็ไม่เชื่อหรอก
พอเราไปเห็นที่โรงพักเราก็คุยกับตำรวจเขาใช่ไหม
เขาก็ให้ดูรูปหนูบอกหนูไม่ดูหนูจะเป็นลม ก็ ไม่เห็นหนูไม่ดู
ให้ดูรูปหนูก็แชร์ไปนะแต่หนูไม่กล้าเข้าไปดูไง
ไม่กล้าเข้าไปเห็นไม่อยากเห็นหนูไม่คิด
เพราะหนูคิดว่ามันเร็วไปคิดว่า เร็วไปแบบไม่น่าไม่น่าเชื่อ
ตอนแรกคิดว่าเขาแค่เกิดอุบัติเหตุแล้วเข้าโรงพยาบาล
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิต อืม ส่วนพี่สาวของสามีผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวนัชชารีองค์อาจอายุสามสิบเจ็ดปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายเพิ่งโทรหาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าฝันเห็นแม่สามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วเขาก็เลยทักไปว่าแบบนี้ไปทำบุญหน่อยนะทำบุญให้แม่หน่อย
เพราะความเชื่อของคนเท่าคนแก่ก็คือถ้าคนตายมาเข้าฝัน
เหมือนกับอยากให้ทำบุญให้อะไรแบบนี้นะคะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแบบนี้ซะก่อน
ก็ นางสาวนัชรีให้ข้อมูลด้วยว่าผู้ตายมีลูกสามคนนะคะ
คนโตเป็นผู้ชายอายุสิบห้าคนกลางเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
คนเล็กเนี่ยลูกชายอายุแค่ห้าขวบเอง มีลูกสามคนนะคะ
ตอนนี้ลูกยังไม่รู้นะว่าแม่เสียชีวิตโดย
เพราะลูกคนเล็กถามหาแม่ตลอด
สงสารหลานมากกว่าค่ะ ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง
เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความตายมันคืออะไรอะ
เขาโทรหาแม่เขาทุกวันแล้วตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วอะ

โอ้โหนี่คือความสูญเสียจากคนที่ ซิ่งรถขับรถเร็ว
แข่งบนถนนเนี่ย ทำให้คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
ต้องมาบาดเจ็บต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ดูซิ่งสิครับเนี่ยกระบะซิ่งแข่งกันมาเนี่ย
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ยังไม่ได้ประกันตัวนะจะได้ประกันตัวหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของทางพนักงานสอบสวนนะคะ

ใช่ที่ซิ่งแข่งกันมาทั้งคู่อะเนาะ อ่าแล้วก็เนี่ยก็ต้อง
อย่างน้อยก็ต้องเอามาสอบสวนสอบปากคำว่าคุณซิ่งแข่งกันมาหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้าซิ่งแข่งกันมาจริงแบบนี้เนี่ยแล้วคุณหนีหายไปเลยอย่างเงี้ย
คือต้องแจ้งข้อหาร่วมกันอะ
เพราะถ้าคุณไม่แข่งกันมามันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น